หนูน้อยวัยสิบขวบถูกกระทำอนาจารย์
ออกมาว่ายังมีชายสูงอายุอีกสองคน
หนึ่งในนั้นเป็นคนพิการใช้เงิน๑๐๐บาท
ในการล่อขอจับหน้าอกในห้องน้ำวัด
ด้านแม่ของเด็กบอกว่าหวั่นคดีจะไม่คืบหน้านะครับ
เพราะอีกฝั่งหนึ่งมีญาติเป็นตำรวจ
ก็เป็นกรณีช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งคุณแม่คนหนึ่งได้พาลูกสาววัยสิบขวบ
เข้าร้องทุกข์แจ้งความไว้ที่สพเมืองลำปาง
ว่าลูกสาวถูกชายวัยหกสิบแปดปีลวงไปทำอนาจารย์
ทั้งในห้องน้ำวัดและห้องน้ำในสวนสาธารณะ
รวมแล้วกว่าสิบครั้งตลอดเกือบหนึ่งปีนะครับ
โดยแต่ละครั้งจะให้เงินเด็กครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าคนที่เข้าไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเนี่ย
เขาสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงวัยสิบขวบคนหนึ่ง
เหมือนถูกชักชวน

ชาวบ้านก็จำได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของใคร

จากนั้นแม่ก็วิ่งมาช่วยได้ทันนะครับ
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยจากลูกวัยสิบขวบเนี่ย
ว่าโดนแบบนี้หลายครั้ง
ให้เงินครั้งละ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท
เป็นค่าปิดปากแล้วบอกอย่าไปบอกใคร
ดังนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของการเข้าแจ้งความ

เขาก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็สอบสวนเด็ก
ได้ข้อมูลมาว่าโอ้โหชายคนนี้ก็ทำหลายครั้ง
แล้วก็ยังมีคนพิการด้วยนะ
ชักชวนเด็กคนนี้ทำอนาจารย์อีกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่พบแม่ของเด็กหญิง

โดยแม่เปิดเผยว่าขณะนี้ได้ให้ปากคำ

แต่ใจลึกก็ยังกังวลอยู่บ้าง

เป็นนายตำรวจยศระดับพันธ์ตำรวจโท
แต่ตัวเองก็ยังเชื่อมั่นในตัวพนักงานสอบสวนอยู่นะ
แล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ซึ่งขณะนี้ต้องการเพียงขอความเป็นธรรมให้กับลูกเท่านั้น

ทำไมมาทำกับลูกในลักษณะแบบนี้
เพราะเพียงแค่เห็นครอบครัวยากจนเหรอ

จากชายวัยหกสิบแปดปีที่ทำอนาจารย์แล้ว
ในหมู่บ้านยังมีชายอีกสองคน

ในสองซึ่งเป็นคนพิการต้องนั่งวิวแชร์แล้วนะฮะ
ล่อลวงลูกสาวไปทำอนาจารย์
แต่เพียงขอจับหน้าอกแล้วก็ให้เงินครั้งละหนึ่งร้อยบาท

มักจะนั่งวิวแชร์ผ่านหน้าบ้านเสมอ
และมีพฤติกรรมในการเปิดอวัยวะเพศให้เด็กดู
และเมื่อเด็กเข้าไปดูก็จะแจกเงิน
ซึ่งเมื่อแม่เด็กเห็นก็ต่อว่าไปหลายครั้งแล้วนะฮะ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็บอกกับตำรวจเพิ่มเติมไปแล้ว
หลังจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ
ทั้งนี้ขณะนี้ผู้ต้องหายังไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน

โดยล่าสุดพนักงานสอบสวนได้ให้เวลาจนถึงวันนี้วันนี้นะฮะ
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เพราะว่ามีหมายเรียกมาแล้วหมายเรียกสองครั้งก็ต้องออกหมายจับกันต่อไปอีกนะฮะ